หลังจากที่วันอังคารที่ผ่านมามีการประชุมคอรมอล
และคอรมออนุมัติงบประมาณมา แปดหมื่น กว่าล้าน

เติมเงินให้กับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

ค่าน้ำค่าไฟใช้จ่ายซื้อของค่าเดินทาง

ทีนี้ฝากฝั่งการเมืองเขาก็บอกว่า
มันเป็นการซื้อเสียงล่วงหน้าหรือเปล่า
คือต้องบอกว่าหลังจากออกมาตรการนี้มา
ตกลงมันคืออะไรนี่มันคือนโยบายหรือเปล่า มันเป็นชิงความได้เปรียบของรัฐบาลหรือเปล่า เพราะมันคือคือต้องยอมรับจริงๆนะว่าช่วงนี้มันคือ

ชาชีวะนะฮะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์บอกว่า รัฐบาลเนี่ยคงกังวลเรื่อง
เศรษฐกิจและกำลังซื้อของประชาชน ซึ่งเรื่องนี้พรรคได้ชี้ให้เห็น
ถึงความที่เป็นปัญหามาตลอด แต่ว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องทำ
อย่างเป็นระบบไม่ใช่รัฐบาลไหนอยากจะมอบอะไร
ก็ให้ตามใจชอบ ซึ่งโครงการนี้กำลังเดินกลับไปสู่
นโยบายที่เรียกว่าประชานิยม ส่วนจะเป็นการหาเสียงหรือชิงความ
ได้เปรียบทางการเมืองหรือไม่นั้นคุณอภิษฎบอกว่าเชื่อว่า
ประชาชนเขามองออกอยู่แล้วว่าทำอะไรนะฮะทีนี้ทางด้านของ
นายพงศ์เกษมสัตยาประเสริฐโฆษกภักดิ์ไทยรักษาชาติ
รวมไปถึงพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยตั้งคำถามเลยบอกว่าการใช้งบประมาณของ
ประเทศในลักษณะนี้มองเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย
นอกจากเป็นการออกมาเพื่อหาเสียงล่วงหน้า เนื่องจากว่ารัฐมนตรีทั้งสี่
ซึ่งเป็นแก่นนำของพักพลังประชารัฐเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
ถือว่าเป็นการเอาเปรียบพักการเมืองอื่นๆนะฮะไปฟังเสียงของท่าน
เสรีพิสุทธิ์นะครับ รัฐบาลคอสชเนี่ยเขียนกฎหมายไว้อย่างชัดเจนว่า
ต่อไปนี้พรรคการเมืองเนี่ยนะจะหาเสียงเลือกตั้งอะไรต่างๆเนี่ยนะ
จะทำประชานิยมไม่ได้ใช่ไหมฮะจะมีนโยบายอะไรต่างๆ
จะต้องแถลงที่มาของเงินงบประมาณต่างๆว่าคุณได้มายังไง
สามารถที่จะดำเนินการได้ไม่ใช่ว่า จะแถลง น
โยบายทำอย่างนู้นอย่างนี้แล้วเงินมามาจากไหนไม่รู้
ไม่ได้ใช่ไหมแล้วของคุณน่ะ ไม่ยิ่งกว่าเหรอที่คุณไม่ถลง
ไม่แถลงอยู่ดีก็เอาภาษีของผมของคุณอะนะของพี่น้องประชาชนอะ
มาแจกแจกแจกตามอำเภอใจโดยไม่มีหลักเกณฑ์อะไรเงี้ยนะ
ทีนี้ไปฟังฝากฝั่งของรัฐบาลกันบ้างนายพุทธิพงศ์ปุณกันโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ชี้แจงเลยบอกว่าการทำโครงการต่างเนี่ย
อย่าไปมองว่าพรรคไหนได้ประโยชน์ มองว่าประชาชนทุกคนได้ประโยชน์จะดีกว่า ซึ่งรัฐบาลเนี่ยไม่ได้หวังผลประโยชน์จากนโยบายนี้เลยนะฮะเพราะว่าทุกอย่างคิดมานานแล้วไม่ใช่คิดเมื่อวานแล้วทำวันนี้ ก็คือเป็นสิ่งที่มันต่อยอดมาอืม
จากนโยบายที่ดำเนินมาแล้วก็มาประจวบเหมาะกับ timing ตอนเนี้ย แล้วมันก็เป็นพฤศจิกายนธันวามกรามันก็เป็นช่วงปีใหม่
บังเอิญรถแมพของการเลือกตั้งมันไปอยู่ช่วงกุมภา มันก็อาจจะคิดไปได้แหละ
ก็คืออย่างที่บอกไงว่าก็ปีใหม่มันดันไปอยู่ใกล้เลือกตั้งให้ทำยังไง
ถูกต้องถูกต้องแต่ว่าฝากฝั่งของการเมืองเขาทำอะไรไม่ได้ไง
ไม่ได้มีการปลดล็อกแต่ว่าฝากฝั่งรัฐบาลยังคงมีอำนาจนโยบายอยู่ในมือ
ก็สามารถดำเนินนโยบายต่างๆออกมาได้